หมายถึงปฏิวัติตัวเองค่ะเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งเรื่องการงานและเรื่องความสวยด้วยค่ะ
คนแรกน้องเป่าวลีค่ะจากเด็กหญิงเดินสายประกวดร้องเพลงตามเวทีต่าง
แล้วก็รู้จักกันในนามของเงาเสียงพุ่มพวงดวงจันทร์จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
น้องเปล่าได้เล่นหนังจำได้ไหมพุ่มพวงเรื่องนี้ประกบกับพี่ป๋อนัทวุฒิสกิจใจค่ะ
จนแบบทำให้เธอแจ้งเกิดนะคะเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็ได้เป็นนักร้องค่ายแกมมี่โกค่ะ
มีผลงานหลายสิบอัลบั้มค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะคุ้นหูกับลุคแบบผมสั้นเนาะ
หูน่ารักใสแบบนี้แหละค่ะแต่มายุคดิจิทัลค่ะสาวเปล่าก็อัพเลเวลค่ะ
ปรับลุคเป็นสาวเซ็กซี่แต่งหน้าสไตล์สายฝอใส่วิกเปลี่ยนสไตล์บ้างค่ะ
ที่สำคัญคุณเอิร์ทสามีเขาบอกว่าไฟเขียวจ้า

มาดูต่อกันดีกว่านะคะลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนโชลดาค่ะ
จากสาวเมืองยะโมนะคะก็ผ่านเวทีการประกวดมาเนาะ
จนจับพลัดจับผูมาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องค่ายแกมมี่ค่ะ
ลุคเดิมของตั๊กกะแตนเนี่ยนะผมยาวหน้าม้า
คาแรคเตอร์เนี่ยหวานใสสู้ชีวิต

เป็นนักร้องอิสระสาวแตนค่ะ
ขอเทิร์นโปรอัพลูกเก๋ด้วยการใส่วิกหลากสี
รับบทเป็นดีเจพบพรพาคินนะคะ
อันนี้เป็นชื่อใหม่ตามบัตรประชาชนของเธอเลยนะ
ดีเจพบพรค่ะว่าเก๋แล้วล่าสุดมาดูนิดนึงละกัน
ตั๊กกะแตนโชลดา สองพันยี่สิบสอง จ้ะสวยเป๊ะมากเลย
หุ่นเนี่ยดูซะก่อนนะคะผอมเพียวจนทุกคน

แตนก็ไม่ใช่แค่นักแสดงนักร้องแล้วนะคะ
เขารับบทเป็นแม่ค้าออนไลน์
เดือนนึงเนี่ยรายได้เจ็ดหลักนะธรรมดาที่ไหนอะ
ใช่ค่ะปิดท้ายกันที่ราชินีหมอลำเลือดใหม่นะคะ
แอนอรดีสาวขอนแก่นค่ะ
จากนักร้องลูกทุ่งสายประกวดชิงช้าสวรรค์
ตอนนี้อัพเลเวลเข้าสู่วงการหมอลำเต็มตัวนะคะ
ก็ร่วมงานกับคณะหมอลำดังมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นศิลปินภูไทยประถมบันเทิงศิลป์นะคะ
ก่อนมาดังเปรี้ยงปร่างกับคณะนามวิหก
แล้วก็ลาออกมาร่วมกับเพชรบ้านแพงอีก
จนล่าสุดแอนประกาศเป็นศิลปินอิสระนะฮะ
เส้นทางสู่วงการบันเทิงของเธอก็โดดเด่นขึ้น
ละครหนังติดต่อมาเพียบเลยนะฮะ
รวมไปถึงเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างมากที่แฟนคลับเนี่ยเชียร์ให้แอนอรดีนะคะ
ลงประกวดเวทีขาอ่อนชิงมงกุฎสาวงามกับเขาบ้าง
เรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าไปถามน้องแอนกันเลยจ้า แต่ก่อนแต่ก่อนเคยประกวดนะคะแต่ว่า คงคงคงจะไม่

ชั่นปฏิบัติความสวยทุกนางค่ะพี่